จากข้อหาเรื่องการล่าสัตว์ป่าในเขตป่าสงวนแล้วยังมีอีกหลายเรื่องตามมานะครับ
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาคดีร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
ในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ให้หลังจากที่เจ้าสัวเปรมชัยกล่าวแบบมั่นใจว่า
ไม่ใช่มือฆ่าเสือดำและให้ไปพิสูจน์ความจริงที่ชั้นศาล
เป็นเหตุให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากโลกโซเชียลรวมไปถึง
แสดงถึงความมั่นใจของนายเปรมชัย
เมื่อคดีนี้ก้าวขึ้นไปสู่ชั้นศาล
ในประเด็นนี้หากพูดถึงผู้ติดตามคดีอย่างใกล้ชิด
อย่างศาสินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียร
ระบุถึงคำกล่าวของนายเปรมชัยว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญแต่เป็นคำพูดปกติที่ต้องยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองเอาไว้ก่อนแต่ก็ได้ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจ
เมื่อมีการประกอบคำพูดว่าไม่ใช่มือฆ่าเสือดำ
ผนวกกับการปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก่อนหน้านี้
เป็นที่แน่ชัดว่านายเปรมชัยขอสู้คดีจนถึงที่สุด
ในกระบวนการของชั้นศาลนั่นเอง
นอกจากนี้ยังตั้งข้อสังเกตว่า
สำนวนคดีที่ตำรวจทำทั้ง สิบสอง ข้อหา
ถ้าเป็นไปได้อยากให้มีการเผยแพร่สู่สาธารณชน
ซึ่งตัวศาสินเองยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก
แม้เรื่องสำนวนการสืบสวนสอบสวนไม่มีการเปิดเผย

ประธานมูลนิธิสืบนาคสะเทียนเผยว่า
การตั้งข้อหาทั้งในเรื่องของคดีงาช้าง

รวมไปถึงคดีรับสินบนที่ล่าสุด
กองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือปปแจ้งข้อหาในเปรมชัยและนายยงโดดเครือ
คนขับรถร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
โดยจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้
พร้อมย้ำว่าเรื่องของการติดสินบนไม่ใช่เรื่องเงินทอง
แต่เป็นเรื่องของการยื่นข้อเสนอเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับการเดินป่าของเจ้าหน้าที่
โดยลักษณะการพูดจูงใจให้เจ้าหน้าที่คล้อยตาม
ซึ่งหลังจากนี้จะไม่เรียกหัวหน้าวิเชียรมาสอบอีก
แต่เรื่องนี้ศาสินเผยว่าไม่เคยอยู่ในความสนใจ
ซึ่งตัวศาสินเองสนใจอยู่ข้อหาเดียวคือ
ร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตของป่าสงวนนั่นเอง
เนื่องจากข้อหานี้เป็นสิ่งที่นักอนุรักษ์ยอมไม่ได้
เพราะถือเป็นการล่าสัตว์ป่าเพื่อความบันเทิงและเยอะหยั่นหลักของกฎหมายอย่างชัดเจน
โดยคดีนี้ถือเป็นคดีอาญาโทษหนักถึงขั้นจำคุก สี่ถึงห้า ปีจากนี้จึงขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลว่าผลนั้นจะเป็นออกมาเช่นไรจุดจบคดีฆ่าเสือดำนี้จะเป็นเช่นไรเสือดำตัวนี้จะตายฟรีหรือไม่
กระบวนการทางชั้นศาลเท่านั้นจะให้คำตอบได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน